รถจักรยานยนต์สองคันฝ่ายหนึ่งจะไปฝ่ายหนึ่งไม่ให้ไปหรือยังไงก็ไม่รู้มันติดขัดกันนะบนถนนสุดท้ายไปเจอกันระหว่างทางกระโดดถีบกันยับแบบนี้เลยค่ะ
เปิดก่อนแต่ล้มก่อนด้วยคนเสื้อดำ จริงๆถ้าจะดูภาพนี้พี่เสื้อขาวเขาก็หลบทางให้นะเสื้อดำปาดซ้ายไปแล้วก็ไปก่อนแต่ไม่รู้ยังไงมีการชะลอชะลอย้อนกลับมาแล้วเหมือนมีการตะโกนด่าเขาแต่ระหว่างที่เขาไปไม่รู้ว่าฝั่งนี้ไปตะโกนว่าเขาด้วยหรือเปล่าสุดท้ายก็เนี่ย ชะลอกลับมาแล้วก็ ค่ะ
ถีบก่อนแล้วก็ลงไปฟาดกันนะฮะนี่ฮะถีบไปถีบมาเสื้อดำลงมาเอาเรื่องเขานี่ไปต่อยเขาถอดหมวกกันน็อกฟาดกันสุดท้ายเสื้อดำโดนฟาดสลบไปกับพื้นเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้สลบแบบนานนะฮะสุดท้ายก็ตีกันเสร็จลุกขึ้นมาก็ต่างคนต่างแยกย้ายเพราะรถมันติดไง นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนที่บริเวณทางลอดอุโมงค์พอดีครับซัดกันนัวเพราะว่าเค่ะ หตุผลไม่พอใจเรื่องการขับรถเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวอุโมงค์ท่าพระอันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์คนขับรถอย่าหัวร้อนแบบนี้นะครับ